คุณผู้ชมมาเรื่องของยารักษาโควิดตอนนี้ก็เป็นประเด็นอยู่
บางคนบอกเนี่ยติดโควิดทำไมไปหาหมอ
หมอไม่จ่ายให้ล่ะโมนูพิราเวียฟาวิพิราเวีย
เรื่องนี้เดี๋ยวว่ากันแต่ว่าล่าสุดครับ
มีการไปพบขบวนการลักลอบเอายามาจากต่างแดน

แล้วเรื่องนี้รัฐมนตรีสาธารณสุข
ท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกเนี่ยตั้งโต๊ะแถลงข่าวเองเลยครับ
นี่เขาไปจับกลุ่มเครือข่าย ขายยาโควิด สิบเก้า เถื่อน
รายละเอียดโดยสรุปก็คือมีการลักลอบนำเข้ายา
เช่นโมนูพิราเวียฟาวิพิราเวียเรมเดซิเวีย
เอามาขายโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
ผู้ต้องหามีสามคนของกลางมี สองพันสามร้อย กล่อง
ประมาณสัก แปดหมื่น เมตรเป็นมูลค่าก็สิบล้านบาท
ผู้ต้องหาให้คนอินเดียที่รู้จักซื้อแล้วก็ส่งมาทางไปรษณีย์
แต่มียาบางส่วนครับที่ผู้ต้องหาไปนำเข้ามาเองด้วยนะ

ยาที่จับได้เหล่านี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นยาจริงหรือยาปลอม
แต่ที่แน่เนี่ยมันเป็นยาเถื่อนเพราะไม่มีการขึ้นทะเบียนก็เลยต้องเอาไปทำลายครับ
ทางรัฐมนตรีสาธารณสุขก็อยากจะเตือนประชาชนว่าอย่าไปหลงเชื่อซื้อยาเถื่อน
หรือว่าฮิ้วยามาเองจากชายแดนเพราะมั่นใจได้หรือเปล่า
อันนี้ท่านตั้งคำถามนะว่าเวลาไปซื้อเนี่ยมั่นใจได้เหรอ
ว่ามันจะมีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยเนี่ย ส่วนที่มีข่าวมาว่า
หมอไม่สั่งจ่ายยาโมนูพิราเวียจึงควรไปซื้อเองนั้น
เรื่องนี้ท่านสาธารณสุขรัฐมนตรีสาธารณสุขบอกไม่ถูกต้องนะ
ทั้งการปฏิบัติและทางกฎหมายมันผิดหมดเลย
ขอให้เชื่อในดุลยพินิษฐ์ของแพทย์ในการจ่ายยารักษาโควิด
อย่าอย่าไปเสี่ยงอันตรายซื้อยาเถื่อนแบบนั้นไม่ดีครับ